เมื่อวานนี้หลายคนมีการแชร์ภาพในเรื่องราวของคุณแตงโมเนาะ
เป็นที่รักของทุกๆคนค่ะบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งค่ะ
นำเอาดอกไม้และภาพของแตงโมมาวางไว้ ซึ่งเมื่อช่วง สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมานี่
สสเต้มงคลกิจได้มีการกล่าวเปิดงานนะคะ
ร้องเพลงเพื่อไว้อะไรให้กับแตงโมด้วย
โดยในงานรำลึกค่ะมีการนำเอากระทงนะคะ
ที่แฟนคลับเขาทำมาให้แตงโมมาโชว์ด้วยนะ
แบบนี้เลยคุณผู้ชมดูเอานะ พร้อมกันนั้นค่ะ
ยังได้ทำขนมจีนมาแจกแฟนคลับแล้วก็นักข่าวได้ทานด้วยกันด้วย รวมถึงร้องเพลงความทรงจำของพี่แอมสวรักษ์ด้วยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
พี่ลูกศร อ่า
ทางด้านคนสนิทอย่างพี่เอสุภาชัยนะคุณผู้ชม
ซึ่งแตงโมเนี่ยเขานับถือเป็นพี่เป็นเหมือนแม่คนหนึ่งเลย
ก็ได้โพสต์คลิปเพื่อเป็นการรำลึกถึงแตงโมด้วยนะคะ
รอบการจากไป๑ปีของแตงโม
เขาจัดขึ้นที่โบสถ์คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพค่ะ ในคลิปเนี่ยมีพี่โบสุรัตนา แต๊งพงศกร เป้ยปานวาด แม่อ้วนรีเทิร์น พี่ออสเชียงใหม่ รวมไปถึงพี่เอสุภชัย
ที่มารวมตัวกันร้องเพลงรำลึกถึงแตงโมด้วยนะคะ
ในขณะที่ทางด้านน้องสาวคนสนิทอย่างโมอามีนาค่ะก็ได้โพสต์คลิปที่เธอแล้วก็เพื่อน
เอาแจกันดอกไม้สีขาวไปวางไว้ที่หน้ารูปอาลัยแตงโมณโบสถ์คริสตจักรเมทอดิสรังสิตคลองสี่ด้วยนะคะ
พร้อมกันนั้นค่ะโมอามีนาเนี่ยยังได้ไปทำบุญกับน้องหมาน้องแมวจรจัดที่บ้านกัญญพัฒน์
สถานที่ที่ตอนที่แตงโมเขามีชีวิตอยู่เนี่ยมักจะมาทำบุญที่นี่อยู่เสมอค่ะ
โดยโมอามีนายังเขียนข้อความไว้ด้วยนะคะว่าต่อให้เวลาผ่านไปอีกนานแค่ไหน
เธอก็ยังรักและคิดถึงแตงโมนิดาเสมอเดี๋ยวเราไปชมคลิปประมวลภาพของทั้งพี่เอแล้วก็โมอามีนากันหน่อยค่ะ
เพลอ เรียกหา อกผวา ด้วยความห่วงใย อาจขัดขืน
เผลอแป๊บเดียวครบรอบหนึ่งปีแล้วนะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเพื่อนๆรวมไปถึงแฟนคลับเนี่ยยังคงรักแล้วก็คิดถึงแตงโมอยู่เสมอนะ ใช่ค่ะ